ความเชื่อก็ต้องพูดถึงกันหน่อยนะคือมีคนคนหนึ่งไง
ไปขอพรจากสารเจ้าที่หนึ่งเขาบอกว่าไปขอโชค
ขอลาบเนี่ยอย่างเดียวไม่พอแล้วไปขอให้สุขสมหวั
กับบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างแล้วเขาได้
สิ่งนั้นกลับมาจริงจริงครับ
ไปที่นี่ฮะสารแม่กำปั่นพ่อปุ่นแม่ลำไย
ที่ตำบลสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ไปถามคนคนนี้ครับนายสุพลักษณ์คงนาคเพนา
ก็เดินทางมาแก้บนที่ศาลแห่งนี้
คือตัวเขาเองนะนะเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง
มันหายไป มันหนีเที่ยว
หายไปหลายวันไม่ยอมกลับเข้าบ้านฮะ
กลายเป็นแมวมีปัญหา
ยังไงดียังไงดีคุณพี่แกก็เลยไปบนบานสารเก่าขอละกัน
ขอกับแม่กำปั่นบอกว่าให้พาแมวกลับบ้านหน่อยคิดถึงมัน
อยากให้มันกลับบ้านไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับ
หลังจากไปขอบนบานเอาไว้ปรากฏว่ารุ่งเช้ามา
แมวของพี่แกกลับมาบ้านเฉยเลย เฮ้ย

กลับมาแล้วแมวจ๋าเมียว
กลับมาบ้านแล้วครับทีนี้คุณพี่เขาทำยังไงดี

อย่างนี้ต้องไปแก้บนไปแก้บนเพราะว่าเราไปขอกับทางศาลแม่กำปั่น
พ่อปุ่นแม่ลำไยเอาไว้แต่ไหนก็ไปแล้ว

ขอเขย่าเซียมซีนี่ลนแล้วลนแล้วเออก็ว่ากันไปนะ
มันเป็นความเชื่อของเขานะมันไม่ใช่ว่า ทุกคนเนี่ยไปขอแล้วจะได้อย่างที่หวัง
งวดนี้ผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าคุณจะไปตรงนั้นไปตรงนี้แล้วคุณจะได้โชคได้ลาบ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันชัวร์มากที่สุดบนโลกใบนี้
ก็คือ ถ้าคุณตั้งใจขยันทำมาหากินแล้วก็เฮ้ยความร่ำรวยก็จะต้องวิ่งเข้าหาคุณอย่างแน่นอน
ขยันทำงานไว้ดีที่สุดครับ สู้
สู้สู้เนาะเป็นกำลังใจให้แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของความเชื่อมันก็เป็นเรื่องราวที่หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ ใช่ จริง